ธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าพีชนะครับ
พ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลวัยสามสิบห้าปีที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
โคกขามสมุทรสาคร
ตามกันมาเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ย
จับสังเกตจับพิรุษกันทั้งวัน
เจ้าตัวเมื่อวานนี้ก็ยืนยันหน้าดู
ผมไม่ได้โกหกผมมีต้นคั่วผมไม่ได้หลอกลวง
ไม่ได้เป็นคนลวงโลกแต่ที่สุดแล้ว
เขาก็ยอมรับสารภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเรื่องของลอตเตอรี่เจ้าปัญหาสิบห้าใบเก้าสิบล้าน
ที่บอกว่ามีลูกค้าของเขาถูกไปนะครับ
ขึ้นเงินรางวัลไปเรียบร้อยอะไรเนี่ยนะฮะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังสิ่งที่เขาเพิ่งรับสารภาพมาก่อนว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริง
เขาตัดต่อเนี่ยเลขเจ็ดเลขนี้ที่เขาตัดต่อ

ของท้องที่อะเข้าไปบ้านผมอะเข้าไปทำไมไม่รู้ ผมโทรหาพี่พี่ พี่ไม่รับเมื่อช่วงนั้น เหรอ เหรอ อืม เออแล้ว แล้ว แล้วตัวเราเราคิดว่ายังไงกับภาพไอ้กับ
กับตัวเลขอะ ก็เนี่ยตอนตรงนี้มันก็เลยจะกลายว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่พี่ก็เห็นแล้วแหละ อืม
ที่ว่าที่ว่าไปที่ไปถ่ายรูปคู่กับเบียร์
ดูจนเบอร์ก็มาดูกันอะ
มันก็เลยไม่รู้ว่าเขาก็จับผิดตรงไหนของของใบนั้นนะ

ว่าเรามั่นใจแค่ไหน
เพราะสังคมมันก็บอกแล้วไงว่า
อยากจะรู้ว่าใครถูกจริงใครพูดโก
ครับ ตอนเนี้ยผมปรึกษากับพี่เลย อืม
ผมอยากออกไปแถลงข่าว

เขาเห็นว่าของพี่คนคนแรก
ครับ เออว่าเลยเอาตรงๆเลยพี่เพราะว่างั้นเดี๋ยวจะมีปัญหา
ใช่ครับแล้วมันจะ มันจะเสียทั้งเฮียเพราะเฮียจะเอารูปผมไปโพสต์ว่า
คือเป็นการหยอกเล่นกันอะ
เป็นคนตัดตัวเลขที่เจ็ดห้าแปด
แล้วทีนี้ ผมก็ให้ แฟนให้อะไรดูก่อนเฮ้ยตัวเอง
ก็เล่นกันในกลุ่มก่อนก็เฮฮาปาร์ตี้ไป
ทีนี้พอเฮียแกเดินมา ผมก็เลยจะเล่นด้วยครับ ก็เลย เฮีย มีคนถูกที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มาที่ บ้านเขาอยู่ไม่ อยู่บ้าน

วานก็เทินโปรยหวยผมก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่

ขอท้ายขึ้นมา ไม่คิดว่าแกจะเอาลงไลน์กลุ่ม เออคิดว่าแกจะไปเรื่อย

ก็แชร์ไปหาพวกพี่ใช่ไหม อืมทีนี้พอตอนเช้ามาผมก็เห็นข่าว อืม
คงประมาณแค่นิดเดียวก็เลยถือตามน้ำเลย นี่เป็นเสียงที่ในพีชเขารับสารภาพกับ
ผู้สื่อข่าวคนหนึ่งอะนะ ฟังเสียงดูหง่อยๆนะ ค่ะ อืม
แล้วก็ที่พูดถึงเฮียก็เป็นลักษณะที่ว่าผู้ดูแลปั๊มน้ำมันปอตทค่ะ
ที่คุณพีชไปขายลอตเตอรี่อยู่ที่นั่นน่ะเขาก็บอกว่าแหม
เหมือนกับเห็นคุณพีชดูดีด้าดีใจผิดปกติก็วิ่งไปถาม
คุณพีชก็โชว์ลอตเตอรี่ก็ถ่ายรูปด้วยกัน แล้วก็ไปโพสต์ในกลุ่มไลน์ ครับ
แล้วก็กลายเป็นข่าวนี่เฮียยังต้องไปพบตำรวจนะเนี่ยใช่
เฮียบอกว่าเฮียไม่เกี่ยวนะ อ่า ก็เป็นเสียงที่ ในพีชนะครับ
หนึ่งนะครับโดยสรุปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็คือสิบห้าใบ
หมายเลขเจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์ลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่ง
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เขาบอกว่าลูกค้าของเขาซื้อไปแล้วก็ถูกเก้าสิบล้านเนี่ย
นายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าในพีชยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ

ทุกอย่างเกิดขึ้นก็เพราะว่าเขาไปถ่ายรูปเล่นกันที่แผงขายลอตเตอรี่
ภายในปั๊มน้ำมันที่ตะมนตโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เนื่องจากมีลอตเตอรี่ขายไม่หมด
แล้วไอ้ที่ขายไม่หมดเนี่ยมันมีเลขที่ใกล้เคียงกับรางวัลที่หนึ่ง
เขาก็ยอมรับว่าเขาตัดแปะตัวเลขตัวข้างหน้าสุดเนี่ย

เขาก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปแชร์แชร์ต่ออะไรกันยังไง
แต่ที่สุดแล้วมันกลายเป็นข่าวโด่งดัง
ทำให้เขานั้นทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเผลอตามน้ำไป
เพราะไม่คิดว่าเรื่องจะไปไกลขนาดนี้
วันนี้ก็คืออยากจะขอโทษสังคม

คือถ้าย้อนไปเนี่ยวันที่มันเป็นข่าวใหม่เนี่ย

เขาก็ได้รับการแชร์เรื่องนี้ในกลุ่มของผู้สื่อข่าวในพื้นที่เหมือนกัน
คือเริ่มต้นเรื่องตั้งแต่สามกันยายน
กันยายนเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
ใช่ ห้าหกเจ็ดเนี่ยโอ้โหลอตเตอรี่แผงคุณพีช
ขายดีมาเทน้ำเทท่า แล้วก็เจ็ดเนี่ยแหละค่ะเมื่อวานเนี่ยก็เริ่มมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะลวงโลกหรือเปล่า ถูกต้อง ครับ
คือวันแรกแรกที่ได้รับการพูดถึงกันแล้วก็แชร์ภาพกันเนี่ย
เขาก็ตามหากันว่าเขาตามหาตามธรรมชาติของข่าวของวันที่หวยออกเลยนะคุณเขียนมาสอน
คือแน่นอนแหละวันที่หวยออกก็ต้องอยากรู้ว่าใครเป็นเศรษฐีใหม่
โดยเฉพาะเศรษฐีใหม่สิบห้าใบเก้าสิบล้านเนี่ย

แต่วันนั้นหาคนถูกรางวัลไม่เจอ เจอแต่พ่อค้าแผงลอตเตอรี่ ก็คือนายพีทที่บอกว่า อ๋อเนี่ยลูกค้าผมเอง แต่ว่านู่นเขาขอแบบ ไม่เปิดเผยตัวตนเขาไปท อืม ค่ะ อืม
ธุระอยู่เชียงใหม่ ผมเอาลอตเตอรี่ไปมอบให้เขาเรียบร้อยแล้วที่สนามบินสุวรรณภูมิเขานั่งเครื่องบินมารับ
แล้วก็ขอให้รักษาความลับอะไรพวกนี้นะบอกว่าลูกค้าเนี่ยความจริงวันนั้นหนึ่งกันยายน
ไลน์กลุ่มของลูกค้าที่เขาสั่งซื้อกัน
ก็บอกว่าถ้าขายเกินราคาพี่ไม่ซื้อนะ
แต่เนี่ยพี่ฝันเห็นรัชกาลที่สิบ ใน ค่ะ
พีชก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยผมมีเลขท้ายนี่เลยห้าหนึ่งศูนย์
ใบพี่ซื้อเลยชุดใหญ่เลยพี่ถูกรางวัลใหญ่เลยนะ

แผงของเขาก็เคยมีลูกค้ามาซื้อชุดสิบห้าใบ

แต่ลูกค้าก็ขอปกปิดตัวเองไว้เป็นความลับเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเราลองย้อนไปฟังหน่อยไหม

ว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์เคยบอกไว้ว่ายังไงนะครับ
พอเขาตกลงเอาเสร็จแล้วก็โอเคครับ

ผมก็ขายไปหมดอยู่ประมาณสองร้อยกว่าใบ

พอหวยออกเสร็จผมก็ไปนั่งอยู่ข้างหลังร้านครับ
ไปนั่งดูหวยที่ที่เราเหลือนะ

ก็สามร้อยใบไม่ถูกเท่าใบเลย
ก็เลยมาดูของพี่เขา

ห้าหนึ่งศูนย์ ผมก็เลยมา เอาจากกระเป๋ามาดู

ก็เลยมาเปิดดูโทรศัพท์ว่ามันออกอะไรทั้งหมดหกตัว

ก็เลยเห็นว่าเป็นเลขตัวที่อยู่ในมือเรา
ตกใจแต่ก็ทั้งไลน์ทั้งโทรหาเขาเลย

พี่ลงไปเอาพี่อยู่เชียงใหม่อยู่

เขาก็รีบกลับมาแต่เขาได้ไฟล์วันที่สาม

ตอนประมาณบ่ายกว่า

ก็ไม่มีความคิดว่าอยากจะเอาไว้ครับ
คือแค่ว่าอยากทำไงก็ได้ให้เขามาเอาไปให้เร็วที่สุด
เพราะว่าเราได้ส่งไปให้เขาแล้วครับ
ส่งไปเสร็จเขาก็โอนตังมาประมาณตอนประมาณเกือบสี่โมงมัน
มีในความคิดเลยครับว่าอยากจะได้ครับเพราะว่า มันไม่ใช่เงินเรา ไม่อยากได้เลยครับ โอ้ โอ้ยจากการสัมภาษณ์ในวันนั้นเนี่ยคนทั้งประเทศชื่นชมคุณพีทนะ ว่าเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ผู้ซื่อสัตย์เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในโลกโซเชียลทุก ถูกต้อง
พูดถึงแต่คุณพีชอะ ชื่นชมใช่ เราก็ชื่นชม เพราะว่าเราก็ยอมรับว่าเราก็ชื่นชมเพราะว่าคนดีๆเราก็ต้องชื่นชมเพราะเราอยากให้มีคนทำดีเยอะ ไปทำข่าวก็อุดหนุนคุณพีชนะไปซื้อลอตเตอรี่
ที่แผงคุณพีชด้วยอยากจะอุดหนุนน่ะ นี่ นี่ยังคุยกันอยู่เลยเนี่ยคนที่ไปซื้อซื้อกันมา

นี่ถ้าถูกเก้าสิบล้านขึ้นมาจริงจะมีใครเชื่อหนูไหม
คือวันนั้นเนี่ยโดยเฉพาะประโยคเด็ดที่ว่า
มันไม่ใช่เงินของผมมันไม่ใช่ของผม

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

บอกว่ามันดูผิดปกตินะ
เรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจสอบให้หน่อย
โดยเฉพาะถ้าดูจากภาพเนี่ยตัวเลขเจ็ดบนสลากเนี่ย

รายละเอียดตัวหนังสือบนสลากที่จะระบุ ให้ตรงกับหมายเลขบนสลากเนี่ย

เอาบาร์โค้ดของสลากที่อยู่ในรูปไปตรวจสอบ
ก็ปรากฏว่ามันขึ้นว่าไม่ถูกรางวัล
เนี่ยนะฮะความเลือนลางแล้วดูลอตเตอรี่มันดูขาดขาดต้นคั่วไม่ต้นคั่วอะไรพวกนี้เนี่ย

พีชก็ยังยืนยันหนักแน่นนะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหไปออกรายการทีวีหรือว่าให้สัมภาษณ์สื่อ
ยืนยันว่าเขามีต้นคั่วแต่อยู่กับยี่ปั๊ว
ยืนยันว่าเป็นของจริงไม่มีตัดแปะอะไรทั้งสิ้น
ที่มันดูแปลกก็เพราะว่าตอนที่กำลังขายอยู่เนี่ย
แล้วมีคนไปดึงขาด

เดี๋ยวลองย้อนไปฟังอีกสักทีสิ่งที่เขาเคยยืนยันความบริสุทธิ์ของเขา ใบแรกมันขาดไป นะใบแรกมันขาดแล้วก็เป็นการพับเก็บกลัวมันหาย
ยัดใส่ซองแล้วก็แม็กเย็บเย็บเย็บเย็บดีเนี่ยดีที่ผมไม่เย็บเป็นตะเข็บเป็นตะขาบอันนี้ผมกลัวมันขึ้นเงินไม่ได้ ที่มีหลักฐานไหมอย่างเช่นลายซื้อขายกับลูกค้า อันนี้จบเลยครับเปิดไปได้ จบครับแล้วถ้าเขา ลูกเขาโดนเรียกค่าไถ่โดนครอบครัวเขาเป็นอะไรมา

เพราะว่าข่าวทุกอย่างถ้ารั่วออกไป
เขารู้ว่าคนคนนี้ถูกหวยผมคนเดียวเท่านั้น

ผลดีก็ดีผลเสียมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ช่างมันครับไม่เป็นไรผมผมไม่เป็นไรอยู่แล้ว

เพราะว่าโดนยิงที่ปากใต้ยังไม่เจ็บเท่ากับโดนพูดอย่างนี้นะครับ
นี่คือเสียงสัมภาษณ์เมื่อวานนี้เลยนะคะ
บอกว่าหลักฐานทางลงทางไลน์เนี่ยลูกค้าขอให้ลบหมดแล้ว

พิสูจน์ถ้ามีผลเสียมันก็ไม่เป็นไร

แล้วก็จากที่เสียงพีชเขารับสารภาพที่เราให้คุณผู้ชมได้ฟังคลิปเสียงไปนะคะ
ว่าตัดต่อเพราะว่ามีตัวเลขที่คล้ายกับรางวัลที่หนึ่ง
ตัดต่อเอาเลขเจ็ดมาแปะเลขหน้า
เนี่ยนะคะความจริงก็ต้องปรากฏนะคะสุดท้าย

ทีมข่าวของเราก็เลยตามหาตัวคุณพีช

ไปถึงที่ปั๊มปอตทที่แผงขายลอตเตอรี่ของคุณพีช
แล้วก็ไปคุยกับตำรวจด้วยนะคะว่า
ถ้าโกหกแบบนี้มันจะมีความผิดตามกฎหมายยังไงบ้าง
เพราะถือว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนราคาแพง
ว่าถ้าใครมาโกหก หลอกลวงคนทั้งประเทศแบบนี้อืม
จะต้องโดนข้อหาอะไรยังไงบ้าง

ไปที่แผงขายลอตเตอรี่ก็ไม่เจอนะคะ
ไปบ้านคุณแม่บ้านคุณแม่ยังปิดเงียบเลยค่ะ
แต่ที่แน่ๆตำรวจบอกว่าต้องถูกดำเนินคดีแน่นอนค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทีมข่าวของเราไปที่แผงขายลอตเตอรี่ของคุณพีทนะคะ นายธนวัฒน์คำแหงพล
สาขาเอกชัยตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะปิดเงียบแบบนี้ค่ะ
ไร้วี่แววของคุณพีชนะคะ
ไปที่แผงไม่เจอ ไปที่บ้านเลยแล้วกัน
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา สี่สิบสอง ตำบลนาดี

เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นอย่างที่เห็นค่ะ
บ้านก็ปิดเงียบมีแค่รถจอดอยู่นะคะ
ทางคนที่รู้จักคุณพีชทางตำรวจทางนักข่าว

เบอร์โทรศัพท์ของคุณพีชเอง
แฟนสาวของคุณพีชไม่มีใครรับสายเลยอะค่ะ
ทีมข่าวก็กลับไปที่แผงขายลอตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็มีชาวบ้านจำนวนนึงที่เขาไม่ได้รู้ข่าวอะไร
ก็ยังเดินทางไปอุดหนุนคุณพีทนะคะ ไปกันเยอะเลยอะค่ะ แล้วก็บอกว่าผิดหวังนะ อุตส่าห์เดินทางมาอุตส่าห์ขับ ครับ
มามาไกลด้วยมาถึงแผงปิดวันนี้ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไร
ฝากถึงพีชด้วยถ้าทำผิดจริงก็ขอให้ออกมายอมรับค่ะ
ดวงว่าเขาคนซื้อนี่ไง แล้วตัวเขาขายขายหวยออนไลน์ด้วย คุยกับแฟนว่าเออเดี๋ยวมาซื้อมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อผมก็กลับซื้อเลย ดีหาเราหาเราว่างไม่ได้ไง
เฉยครับมันก็มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตอนนี้ดูดูแล้วถ้าเขาออกข่าวอย่างนี้แล้วก็โดนจับเนี้ย
เพราะเขาเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนว่าเขาบอกว่าตัวเขาตัวเขาไม่ไม่โกหก
มันต้องมันต้องซื่อสัตว์ต่อต่อลูกค้าแล้ว
คือข่าวเนี่ยมันเพิ่งออกมาสักช่วง๗๘โมงเช้าวันนี้
ว่าในพีชรับสารภาพแล้วว่าเขาตัดต่อ
บางคนไม่รู้เขาก็ออกตั้งแต่เช้ามืดไง
เพราะว่ารู้ว่าแผงคุณพีชคนเยอะ

ก็เริ่มจากการล้อเล่น

โกหกแล้วแล้วก็ไหลไปเรื่อย

พอเริ่มโกหกไปแล้วมันต้องโกหกต่อไปให้สุด

แล้วถ้าย้อนไปไกลนะ เหมือนกับ ค่ะ

ใครอยากเจอสมพงษ์เลือดทหารเนี่ยรอนะเดี๋ยววันนี้

ต้องไปพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ

ไปเป็นพยานค่ะไปให้ปากคำ

คนดูแลปั๊มเขาก็บอกว่าคือวันนั้นน่ะ
เขาเห็นพีชเนี่ยกระโดดโลดเต้น

ก็เลยตะโกนถามว่าทำไมยังไม่กลับบ้าน

ก็เลยถามพีชไปว่ามีคนถูกอีกเหรอ

แล้วก็ขอดูพีชก็หยิบมาให้ดู

เนี่ยค่ะยอมรับว่า

ก็ขอถ่ายรูปแต่ยืนยันว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหลอกลวงอะไรเลย

ก็เลยขอถ่ายรูปแล้วก็ส่งกันไป
ในกลุ่มไลน์ภาพนี้ก็หลุดไป
ก็เลยกลายเป็นข่าวดัง

ไม่ให้พีชไปขายลอตเตอรี่ที่ปั๊มนี้

แทนที่คนจะขับรถเข้าปั๊ม
เพื่อเติมน้ำมันคนไม่เติมน้ำมันเลย

ผมเล่าให้ลงบันทึก

สอนอโคกขามไว้หมดแล้ว

แล้ว อ่าแต่ว่าไปอยู่ที่เจ้าของปั๊มแค่แล้ว แต่เราไม่ให้เขาว่า

เห็นเป็นเรื่องที่ภาพอะไรแล้ว
ที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายกันก็ ถ่ายก็

จะรู้ว่ามันโกหกเรา

ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นเลยไม่ได้มาสร้างสถานการณ์
ด้วยจะให้มีกระแสไม่คุ้มกันหรอก

นะคะทีนี้มาดูเรื่องของการดำเนินคดีค่ะ
ตำรวจจะว่ายังไงเรื่องนี้นะคะ
พลตำรวจรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
ก็ไปที่สถานีตำรวจภูทรโคกขาเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
ก็ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
พลตำรวจรีมานะบอกว่าวันนี้จะออกหมายจับพีช
ข้อหานำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งมีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาทนะคะ
ตอนบ่ายก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่
แล้วก็พยายามที่จะติดตามตัวพีชให้ได้โดยเร็วที่สุด
ทางสืบสวนของของจังหวัดสืบสวนภาค
แล้วก็สืบสวนจากจากทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ในการที่จะติดตามตัวของนายพีชนะครับ

ซึ่งเช้าวันนี้กำลังติดตามอยู่ครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำนะครับ
ทาง พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน ขอไม้จับภายในวันนี้ครับ
เบื้องต้นมีการตั้งข้อกล่าวหาว่ายังไงบ้างคะ อ่า
ตั้งข้อกล่าวหาในการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
พลตำรวจตรีมานะบอกอีกนะคะว่า กรณีพีทขายลอตเตอรี่เกินราคาค่ะ
ตอนนี้ก็รู้แล้วเตรียมตัวดำเนินการแล้วด้วยนะคะ
ก็ฝากไปถึงคนที่ไปอุดหนุนลอตเตอรี่ที่แผงของในพีช
ถ้าได้รับความเดือดร้อนถ้าในพีชขายให้เกินราคาให้รีบไปแจ้งความนะคะ
กับตำรวจภูทรโคกขามให้เร็วที่สุดจะได้แจ้งข้อหาเพิ่ม
ก็คือขายลอตเตอรี่เกินราคาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะ ครับครับเราก็ไปดำเนินการจากการในพื้นที่ทุกพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่ขายเนี่ยที่บอกว่ามีคนมาซื้อเยอะเราก็ไปประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ใครมีเบาะแสถ้าถ้าเกินราคาเราก็จะจับ
และเย็นวันนี้นะคะสี่โมงครึ่งศาลจังหวัดสมุทรสาครอนุมัติ
หมายจับพีชเรียบร้อยแล้วค่ะ
อนุมัติหมายจับนายธนวัฒน์คำแหงพลนะคะ
ข้อหาก็คือทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนค่ะ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ายังไม่รู้เลยตอนนี้ว่าพีชเขาอยู่ไหนนะคะ
แต่ก็มีรายงานว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
แล้วก็เห็นคุณแม่บอกว่าเหมือนกับจะมอบตัวใช่ไหม
คือแม่ของพีชอยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยก็หาคุณแม่ไม่เจอเหมือนกัน
แต่ว่าแจ้งมาแจ้งผ่านมาทางผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าเดี๋ยวลูกชายจะมอบตัวพรุ่งนี้
คาดว่าจะมอบตัวที่สมุทรสาคร
แต่แม่เองก็ยังไม่รู้ว่าพีชอยู่ไหน

บ้านแม่ก็ปิดบ้านเงียบหาไม่เจอเหมือนกัน
วันนี้นะฮะที่จังหวัดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับเพราะว่าพีชเนี่ยเขาเป็นคนจังหวัดเลย ค่ะ
เคยเล่าให้ฟังว่าก็ช่วยแม่ที่มีครอบครัวก็ขายลอตเตอรี่นี่แหละ
ช่วยขายตั้งแต่อายุสิบสาม
แล้วพอเป็นข่าวเรื่องนี้นะคุณเข็มมาสอน
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยมันจะไปซ้ำรอยกับน้าของพีชอะ
น้าสาวของพีชเคยหลอกชาวบ้านว่ามีโคต้าลอตเตอรี่ราคาถูก

ต้องเขาก็มาหลงซื้อกันศูนย์เงินรวมกันไปเนี่ยยี่สิบล้านได้
เนี่ยฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปตามที่บ้านของพีชที่จังหวัดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

บ้านของนางเครือวันวิจิตผลอายุห้าสิบสามปีนะฮะ
อยู่ที่หมู่บ้านทรัพย์เจริญตะบนเอราวันอำเภอเอราวันจังหวัดเลยนะครับ
แม่ของในพีชเนี่ยวันนี้ปรากฏว่าที่บ้านเอากิ่งไม้เอาแสลนสีดำมาปิดทางเข้าบ้านเอาไว้
มองเข้าไปในบ้านที่เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ก็ปิดเงียบนะฮะเหมือนกับไม่มีใครอยู่เลยนะครับ

แต่เป็นว่าเนี่ยเขาไม่เจอใครเลยนะครับ
ก็มีรถจักรยานยนต์จอดไว้สองคันมีสุนัขตัวหนึ่งถูกล่ามโซ่ไว้ที่เสาบ้านนะครับ
ถ้าห่างออกไปประมาณสามสิบเมตรของบริเวณพื้นที่บ้านเนี่ยจะเจอบ้านปูนทรงสเปนสองชั้นที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะฮะ
ก็สอบถามกันแล้วพบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายพีชนะครับ
มีสนามชนไก่ที่ก่อด้วยปูนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างบ้านแม่กับบ้านของนายพีชด้วยรวมๆแล้วทั้งหมดเนื้อที่ประมาณสองไร่ ไม่เล็กนะ

เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกนี้บอกว่าเห็นแม่ของนายพีชออกจากบ้านไปตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้แล้วแล้วก็ไม่เห็นกลับมาเข้าบ้านอีกเลยนะ

ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะครับ ส่วนตัวในพีชเนี่ยนานจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้งหนึ่ง มาก็อยู่สักห้าหกวันแต่ก็ไม่เคยออกมาสูงสิงอะไรกับเพื่อนบ้าน
มีคนในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็เป็นเพื่อนกับแม่ของนายพีชด้วยนะครับชื่อนางมะลิวัล จันทรมนตรีนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ ตอนที่ทราบข่าวว่าในพีชขายลอตเตอรี่สิบห้าใบให้กับลูกค้าแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านแล้วก็ไปส่งมอบให้เขาไม่โกงอะไรเขาเลยเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหชื่นชมในความซื่อสัตย์ความดีของนายพีทมาก แต่พอมาทราบข่าววันนี้ว่าอ้าวรับสารภาพแล้วว่ากุเรื่องขึ้นมาโกหกโอ้โหทำให้ย้อนกลับไปคิดถึงพฤติกรรมของน้าสาวของนายพีทเลย ที่เคย หลอกลวงชาวบ้านไว้เหมือนกันไม่ต่างอะไรกันเลยเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอค่ะ อืมกว่าเมื่อปีห้าเก้า น้าสาวของนายพีทเคยหลอกคนในหมู่บ้านเดียวกันคือเขาก็จะขายลอตเตอรี่กัน จังหวัดเลยเขาขาย ค่ะ
ไม่ได้ลอตเตอรี่ครับเสียเงินไปแล้ว
ตอนนี้กำลังฟ้องร้องกันอยู่เรื่องยังอยู่ในชั้นศาลนะฮะ
ที่ผ่านมาก็มีการนัดคืนเงินกันนัดเจรจาคืนเงินอะไรกัน

โดนโกงคือน้าสาวของเขาค่ะน้าสาวแต่ไม่ใช่เป็นตัวของของเขาเอง
เป็นน้าสาวที่โกงพวกเงินลอตเตอรี่โกงลอตเตอรี่ไปหลายสิบล้าน
รวมทั้งหมู่บ้านของตัวเอง แล้วก็หมู่บ้านอื่น
แล้วโดนโกงนี้ตั้งแต่ขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงสูงถึงเท่าไหร่แต่ละคน
ขั้นต่ำระดับแสน
คนในครอบครัวหรือกลุ่มพี่น้องเขารู้กันหมดรู้เรื่องนี้หมดทุกคน
พี่สาวผัว ผัวซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านทรัพย์เจริญ
ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน รู้เห็นกันหมดทุกคน
ที่ว่าจะเอาเงินมาผ่อนชำระใช้จ่ายให้พวกเราเป็นงวด
งวดแต่ก็ไม่ทำตามสัญญา เราก็เลยขึ้นศาลฟ้องศาลอีก นี่
ยังค้างอยู่เลยกรณีของน้าสาวนะ
แต่ทีนี้ไอ้กรณีที่เกิดขึ้นกับน้าสาวของนายพีช
ที่เอาเงินชาวบ้านไปรวมเกือบยี่สิบล้าน
บอกว่าจะขายลอตเตอรี่ราคาถูกให้แล้วไม่ได้เนี่ย
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ใช้เงินคืนเลยนะก็ต้องฟ้องร้องกันอยู่เนี่ย
ชาวบ้านเขาเลยตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับคุณเขียนมาสอน
เมื่อปีห้าเก้าที่ได้เงินไปรวมยี่สิบล้านเนี่ย

อย่างเช่นตอนนี้ทำไมครอบครัวของ ตัวน้าสาวในพีช
หรือว่าตัวในพีชเนี่ยมีทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่าง
มาขายจนแบบโอ้โหขายหลายที่เยอะแยะไปหมด
ค่าเช่ารวมกันปีหนึ่งก็ตกแสนสองแสนก็ไม่น้อยนะ
ที่มหาชัยสมุทรสาครก็มีที่ขอนแก่นก็มี
อุบลรัชธานีก็มีมีอีกหลายแห่ง
เป็นชื่อลูกชื่อหลานของน้าสาวของนายพีช
ที่ไปโกงเงินค่าลอตเตอรี่ของชาวบ้านเขาหมดเลย
ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าเอาเงินที่โกงเข้ามาเนี่ย
ไปขยายพื้นที่แผงขายลอตเตอรี่ให้ลูกให้หลาน
ถูกต้องแล้วตัวน้าสาวเองเขาก็อยู่อย่างสุขสบาย
มีสามีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านหนึ่งก็รู้เห็นกันหมด
แต่ มันทำอะไรไม่ได้ชาวบ้านได้แต่ฟ้อง
ฟ้องเพื่อจะเรียกเงินคืนคดีก็ค้างกันอยู่นะขณะนี้
แล้วก็มาเกิดกรณีกับนายพีชณปัจจุบันเนี่ย